ปุ๊ก ช้างเอเชียเชือกใหม่ของทางสวนสัตว์ เพื่อเตรียมอวดโฉมความน่ารักให้นักท่องเที่ยวได้รับชมในช่วงวันหยุดวันแม่แห่งชาติ ประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่ส่วนจัดแสดงช้างไทยสวนสัตว์ขอนแก่น สำหรับพังปุ๊กเป็นช้างเอเชีย
เพศเมียอายุ สี่สิบเอ็ด ปี น้ำหนัก สองจุดห้า ตัน หรือ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม
เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เดิมทีพังปุ๊กอยู่ภายใต้การดูแลของสวนสัตว์สงขลา
ก่อนจะย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ภายใต้การดูแลของสวนสัตว์ขอนแก่น
เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน โดยลักษณะนิสัยของพังปุ๊กเป็นช้างที่อารมณ์ดี
ร่าเริงขี้อ้อนชอบให้ควานช้างเอาใจใส่เป็นพิเศษ
โดยเตรียมเปิดตัวอวดโฉมความน่ารักในช่วงวันหยุดยาววันแม่แห่งชาติ สิบสองถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้